ทุกวันเสาร์เวลาหกนาฬิกาสามสิบนาที

ต้องตกกระจายในความสามารถของคุณลูกๆ
อย่าพลาดเสาร์นี้หกนาฬิกาสามสิบ นาที

เท่านั้น